เรื่องพิเศษที่สัปดาห์นี้แฟนรายการร้องได้ให้ล้าน
จะต้องเอาใจช่วยนักร้องคนสวยนี่นะคะ
ซึ่งเธอเป็นช่างทำผม

พกพาความสามารถมาเต็มกระเป๋าทีเดียว
สำหรับแอมนัทประพัฒน์พงศวัสดิ์ช่างเสริมสวย ยี่สิบแปด ปี

แล้วก็ไม่เคยประกวดในเวทีไหนมาก่อนนะคะ
ก็ฟังทุกวันนะคะแต่ร้องก็ร้องตาม
ก็คือชอบเสียงเพลงลูกทุ่งมันเพราะค่ะ

ชอบร้องตามอะไรอย่างนี้จะเป็นความฝ่ายฝัน
คือเราอยากจะมาประกวดร้องเพล

คือซึ่งเราฟังอย่างเดียวเราไม่ได้มาร้อง
อยู่อยู่ที่บ้านทำเสริมสวยไป
ก็ฟังไปแต่เราไม่มีโอกาสที่ได้มาร้อง

น้องแอมมาร้องได้ให้ล้าน

มาร่วมลุ้นส่งเสียงเชียร์ให้กับช่างเสริมสวย

พร้อมกับความเป๊ะของเนื้อเพลงในรายการ

จะได้คว้าหนึ่งล้านบาทไปครองหรือไม่

พรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีติดตามให้ได้ค่ะ ครับ